กลับมาเบรกนี้ค่ะบอกเลยว่าไม่ต้องงงนะคะกับภาพลักษณ์ใหม่ไทยรัฐเปลี่ยนไปแล้วค่ะ
สำหรับไทยรัฐออนไลน์หลายคนดูในเพจเฮ้ยอันนี้เว็บไซต์อะไร
ไม่ต้องแปลกใจค่ะนี่ยังเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งของเมืองไทยอยู่เลยนะคะ
สำหรับไทยรัฐออนไลน์ของเราค่ะฉลองครบรอบสิบปี
ก็ได้ดาราวัยรุ่นนาดาวแล้วก็พี่เอ็มตามใจตูดค่ะ
มาสร้างสีสันแล้วก็มีเรอร์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แบบโดนใจแน่นอนค่ะ
เห็นว่างานนี้นะคุณวัชระวัชรพลประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจไทยรัฐออนไลน์
มั่นใจว่าจะถูกใจแฟนและทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ
Refresh ครับปรับเปลี่ยนในหลาย ๆ อย่างนะครับ
หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นตัวโลโก้ของไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ที่เราได้ปรับเปลี่ยนในวันนี้ แล้วก็ยังมีเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
ที่เราดีไซน์โฉมใหม่นะครับเพื่อมานำเสนอครับ
ก็ต้องหวังว่าคอนเทนต์ที่เรานำเสนอจะถูกใจชาววัยรุ่น
แนะนำนะพูดกันให้คล่องปากเชื่อว่าเดี๋ยวจะเป็นคำฮิตติดปาก